ส่วนเหตุสลดเรื่องนี้เกิดขึ้นที่สระบุรีนะคะ
คุณลุงท่านหนึ่งท่านก็ใจบุญนะคะเห็นลูกหมาตกท่อก็คือพยายามจะช่วย
แต่ปรากฏว่าตัวเองเนี่ยไปพลาดหัวทิ้มตกท่อระบายน้ำเองจนถึงขัดใจเสียชีวิตเลยนะคะ
ตำรวจสภแก่งคอยได้รับแจ้งว่ามีคนศพพบศพชายหัวทิ่มอยู่ในท่อระบายน้ำในหมู่บ้านร้างแห่งหนึ่งค่ะ
ก็เลยนำทีมกู้ภัยปอเต็กตึงสระบุรีไปตรวจสอบนะคะ พื้นที่เนี่ยอยู่ในหมู่บ้านร้างติดกับองค์การบริหารส่วนตำบล
ตานเดี่ยวอำเภอแก่งคอยตรงท่อระบายน้ำขนาดกว้างครึ่งเมตร
ยาวครึ่งเมตรความลึกประมาณหนึ่งเมตรครึ่งค่ะ
ก็ไปพบร่างผู้ตายใส่เสื้อลายสก๊อตสวมกางเกงยีน
ลักษณะคือหัวทิ้มลงไปในบ่อระบายน้ำใกล้ใกล้กันกับศพเนี่ยนะคะ
พบลูกหมาติดอยู่กับแขนซ้ายของผู้ตายส่งเสียงร้องให้ช่วย
เจ้าหน้าที่กู้ภัยค่ะก็เลยดึงร่างผู้ตายขึ้นมา
แล้วก็ช่วยลูกหมาขึ้นมาได้ ทราบคือผู้ตายชื่อนายสนองศักดิ์บุญตาลี
อายุห้าสิบสองปีนะคะ นางประมวลผู้ทองอ่อนเป็นนายจ้างของผู้ตาย
เล่าว่าผู้ตายเป็นลูกน้องเธอเองรับจ้างเลี้ยงวัวมานานกว่าสิบปีแล้ว
อยู่ตัวคนเดียว ช่วงเช้าก็จะออกไปรับจ้างขับรถส่งน้ำแข็งให้กับทางร้านค้า
ช่วงสายค่ะก็จะมานำวัวที่อยู่ในคอกประมาณยี่สิบตัวไปหาย่ากิน
แต่วันนี้เธอได้รับโทรศัพท์จากร้านค้าว่าผู้ตายไม่เห็นไปขับรถส่งน้ำแข็งเลย
เธอก็เลยนึกย้อนดูว่าผู้ตายไปไหนเพราะว่าเมื่อวานนี้ผู้ตายมาขออนุญาตไปทำธุรกรรมการเงินในตัวเมืองสระบุรี
อาจจะยังไม่กลับหรือไม่ก็อาจจะเมาเหล้าแล้วไปไม่ไหวหรือเปล่าเนี่ยนะคะ
จากนั้นพอบ่ายค่ะเธอก็เดินมาที่คอกวัวเพื่อมาดูว่าผู้ตายมาเอาวัวไปหรือยัง
พบว่าใกล้ๆคอกวัวมีถุงกับข้าวของผู้ตายวางอยู่ จากนั้นหันไปเห็นลูกหมาหนึ่งเดือนสามตัวที่ผู้ตายเก็บมาเลี้ยงหายไปหนึ่งตัวค่ะ
ตัวที่หายเนี่ยชื่อเจ้าน้ำตาลเธอก็เลยออกตามหาเดินหาสักพักได้ยินเสียงร้องลูกหมาก็ค่อยๆเดินไปตามเสียง
แล้วก็มาพบร่างผู้ตายเนี่ยเสียชีวิตคือสภาพหัวทิ้มลงไปในท่อระบายน้ำแบบนี้แล้วนะคะ
ฟังเสียงหน่อยเอ่อฟังเสียงของนายจ้างผู้ตายหน่อยค่ะ
เราก็เอกใจไอ้ติ๊กที่จริงมันต้องไม่หนีบ้านยังไงมันต้องกลับมานอนบ้าน
แค่ไหนมันต้องกลับมานอนบ้านแล้วทำไมวันนี้มันไม่กลับวะ อืม
เราก็ถามหาคนที่อบตถามมาทุกคนเลยว่าเจอไอ้ติ๊กบ้างไหมอะไรบ้างไหม
เขาบอกว่าไม่เจอหนูก็เลยเอกใจหรือมันจะไปเป็นลมล้มอยู่วะ
เราก็เลยขึ้นมาเราขึ้นมาทางนู้นทีนี้เราก็มาเจอหมาสองตัว
ตอนแรกมันบอกว่าหมามันมีสามตัวแล้วมันหายไปไหนตัวนึงวะเราก็อุ้มปุ๊บ
หมามันร้องเราก็เดินไปทางนู้นเราก็นึกว่ามันไปล้มอยู่ทางนู้นหรือเปล่า
แล้วไปเดินทางนู้นอ้าวมันก็ไม่ใช่ พอได้ยินทางนี้รองเท้ามันถอดไปอย่างนี้ค่ะ
ได้ยินเสียงหมางุ้นไหม เสียงหมาในท่อ เออได้ยินเสียงหมาในนั้น เออในท่อ
โอ้ก็เลยเจอเลย ก้มลงไปก้มลงไปหมาแงนมอง
อย่างเงี้ยค่ะ หมายังร้อง นอนข้างใน อืมหมายังร้องอยู่ แต่คนตายเนี่ยนอนคว่ำอยู่
เพราะว่าตีนเขาพาดอยู่กับไอ้นั้นผนังผนังท่อ
เนี่ยค่ะก็เป็นคำการให้การของนายจ้างผู้เสียชีวิตนะคะ
จากนั้นตำรวจสพแก่งคอยก็ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุไม่พบว่ามีร่องรอยการต่อสู้
ก็ให้ทางกู้ภัยส่งศพไปผ่าพิสูจน์ที่โรงพยาบาลองครักษ์จังหวัดนครนายก
เพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตต่อไปนะคะ